ใจแอ้นลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงเดินผ่านทีไรเนี่ยครับ
คุณผู้ชมก็ได้กลิ่นของเนื้อปลาเต็มด้วยความอ้วน
ระเบิดออกมายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับพร้อมราด
ด้วยน้ำจิ้มสีเข้มข้นที่ผสมด้วยพริกที่ดูเข้ากันเข้ากัน
ยิ่งถ้าได้หม่ำเข้าปากแล้วแล้วก็โอ้โห บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มใน
ที่สำคัญไม่คาวด้วยล่ะครับต้องยอมรับเลยครับว่า
ลูกชิ้นทอดระเบิดต้องยกให้กับใจแอ้นลูกชิ้นปลา
ที่สามารถสร้างแฟรนชายไปได้อย่างรวดเร็ว
และมีรายได้หลายร้อยล้านบาทเลยล่ะครับโอ้โห
เอาละครับและตอนนี้ครับเจ้าของเฟรนชายแพ้ลูกชิ้นปลาระเบิด
เถิดเทิงอยู่กับเราแล้วครับคุณหน่องสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
ต้องบอกนะครับว่าธุรกิจเฟรนชายนะฮะประสบความสำเร็จมาก
เพราะตลอดเวลาถึงสิบสองปีที่ผ่านมานะครับ ครับ
ถือได้ว่าธุรกิจเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อย ครับผม

จับเอาหมูขึ้นมาก่อน โอ้ เล่น ละครมาตั้งสี่สิบกว่าปี

สินค้าเรามีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ปลาระเบิดกุ้งระเบิดครับ
หมึกระเบิดนะครับเกี้ยวปลาท่าฉลอมนะครับไส้กรอกนะครับ
แล้วก็ปลาเส้นกุ้งเส้นหอยจ้อนะครับ ก็คือมีหลากหลายครับผม
ให้ผู้บริโภคได้ลองชิม มีอะไรที่ไม่ระเบิดไหมครับ
ก็จะมีนี่ครับพวกคางกุ้งใส่ถุงนะครับแล้วก็ อันนี้คือ
แผ่นกรอบ ครับผม ปลาแผ่นกับคางกุ้ง ซื้อเป็นขนมกรุบกรอบ
ทราบมาว่าลูกชิ้นปลาใจแอ้นเนี่ยนะครับ
มีจุดเริ่มต้นจากการเพียงแค่ไปยืนเฝ้าอยู่ร้านกล้วยทอด
จริงไม่จริงยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ จริงครับ
เริ่มต้นเนี่ยผมเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ครับ
พอคิดว่าอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองก็ไปเดินตามตลาด
ก็ไปดูในตลาดมันมีสินค้าหลากหลายนะครับครับ
มีกล้วยทอดมีลูกชิ้นมีหนมคกต่างนะครับ
เอ่อจนผมตัดสินใจว่าต้องเลือก product ขึ้นมาหนึ่งตัว เออ
ก็ตอนแรกเลือกกล้วยทอดก่อน อ๋อกล้วยทอด
ผมก็ไปเฝ้าร้านกล้วยทอดเพื่อขอสูตรเขา
เป็นเดือนนะครับจนเข้าใจอ่อนแต่ว่าหน้าร้านกล้วยทอดนะครับ
มันมีร้านลูกชิ้นอยู่ร้านหนึ่ง ขายดีมากเหมือนกันครับค่ะ
ผมก็ไปเรียนกล้วยทอดแล้วก็คุยกับร้านลูกชิ้นไปด้วย
ลงทุนครั้งแรกที่ทำธุรกิจลงทุนไปกี่บาท?
พอเลือกลูกชิ้นได้แล้วเนี่ยก็ไปเปิดขายตามตลาดนัดนั่นนะครับ ครับ
ก็ลงทุนประมาณหมื่นหนึ่งครับ หนึ่งหมื่นบาทครั้งแรกเลยนะที่
ลงทุนคือหนึ่งหมื่นบาทเป็นยังไงบ้างคะ พอไปทอดเนี่ย
คนก็มาต่อแถวยาวมากเราก็มั่นใจแล้วว่าโอเค
ลูกชิ้นมันต้องทำได้ นะครับผมก็เขียนแผนการตลาดเลย อร่อย
ครับ นะครับตะเวนไปตามโรงงานต่างๆที่มหาชัย

ไม่มีโรงงานไหนเนี่ยรับทำ เพราะว่าอะไรครับใช่ครับ เพราะว่า
เรามีสาขาเพียงสาขาเดียว วอลุ่มยอดขายก็มีแค่นิดเดียว น้อย
เขาบอกว่าเขาเขาไม่สนใจไม่เสียเวลากับเรา นะครับ ฮะโอ้โห
จนมาเจอโรงงานหนึ่งแม่เขาไล่ออกมาแล้ว นะครับเออ
แต่ว่าผมเดินออกมาเจอ ลูกชายเขา ครับ
ลูกชายเขายังเป็นคนทันคนสมัยใหม่นะครับ
เขาคุยกับเขาเอาแผนการตลาดให้เขาดู แล้วเขาว่าไงครับ
เขาอะเฮียแผนการตลาดเฮียน่าจะเป็นไปได้ ค่ะ
ผมจะลองผลิตให้เฮียดู ครับจนวันนั้นก็เกิดเป็นใจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด นี่
จนถึงวันนี้ครับ อ่าหลังจากที่หาร้านโรงงานผลิตลูกชิ้นปลาให้เราได้แล้ว
ครับแล้วแผนต่อไปแผนการตลาดในการขยายสาขาต่อไปคือยังไงคะ
ก็ผมมองว่ามันไปได้แล้วเนี่ยผม early ทันที เอาเงิน early มา ซื้อฮะ มาลงทุน
เลย ยี่สิบ ซื้อรถเข็นยี่สิบคัน นะครับยี่สิบคันแล้วก็แจกเลยครับ
แสดงว่าตอนแรกไม่ได้เริ่มต้นจากการขายแฟรนไชส์เลยแจก ใช่ครับแจก
ก่อนเลย แจกก่อนแต่ว่าเราก็ที่ป้ายเราก็เขียนว่าเราขายสนใจแฟรนไชส์ติดต่อเข้ามานะครับ
พอลงไปยี่สิบที่เนี่ยก็มีคนสนใจมากมาย ปีแรกเราก็มีร้อยสาขาทันที ครับ
จนตอนนี้ปัจจุบันมีกี่สาขาครับ โอ้โห สองพันสาขา
ต้องขอยกนิ้วโป้งให้สองนิ้วไปเลยจริงจริงล่ะครับกับกลยุทธ์การแจกรถเข็นขายลูกชิ้นฟรี
เพื่อโฆษณาสินค้าของตัวเองกระจายไปทั้งหกภาคกลยุทธ์นี้นี่แหละครับ
ที่สร้างการรับรู้ให้กับผู้คนทั่วทุกพื้นที่ของเมืองไทยในเวลาอันรวดเร็ว
และเป็นที่สนใจแก่ผู้ที่ต้องการทำธุรกิจจนทำให้ใจแอ้นลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิง
ขยายสาขาหนึ่งร้อยแห่งโดยใช้เวลาแค่ปีเดียวซึ่งไอเดียนี้เป็นประสบการณ์
เมื่อครั้งที่คุณหน่องทำงานอยู่บริษัทเก่านำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเขานั่นเองล่ะครับ
แต่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์เพียงอย่างเดียวที่ทำให้ใจแอ้นมีทุกวันนี้
บอกเลยครับว่าเรื่องน้ำจิ้มของเขาก็เด็ดไม่แพ้กัน
เริ่มต้นเนี่ยผมไปเจอพ่อค้าแม่ค้าคู่หนึ่งนะครับทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
ผมก็บอกเดี๋ยวผมลงทุนให้พี่มาทำน้ำจิ้มให้ผมนะครับปัจจุบันเรามีโรงงานลูกน้ำจิ้มอยู่ที่
อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบที่ต้องอยู่ที่กุยบุรีจังหวัดประจวบเพราะว่า
เราต้องการใกล้แหล่งน้ำตาลเมืองเพชรนะครับแล้วก็ของเราเป็นสูตรสับปะรดครับ
เราต้องสับปะรดประจวบเท่านั้น ครับ ใช้สับปะรดประจวบและ น้ำตาลเมืองเพชร
มีน้ำจิ้มแล้วครับลูกชิ้นครบแล้วนะก็มีแล้วแต่ยังไม่ได้ทอด
เออใช่สิ เอ่อเรื่องทอดนี่เดี๋ยวให้ลูกชายครับลูกชายที่ช่วยผมมาตั้งแต่เริ่มธุรกิจนะครับ
งั้นขอเชิญเลยดีกว่านะครับทายาทธุรกิจร้อยร้านนะครับ
ของใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิงคุณมอสครับ ครับ มาเลย
บอกว่าน้องมอสนี่อยู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่สมัยเคยทอดเองด้วยเลย ใช่ครับ
สมัยตั้งแต่ตอนนั้นอยู่ม สี่ครับเรียนอยู่จุฬาผมก็ตอนเด็กๆเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะมาช่วยคุณพ่อทอด
เพราะว่า หนึ่งเลยเราแต่ก่อนคุณพ่อทำงานบริษัทมาใส่สูทผูกไทยอยู่ดีคุณพ่อต้องมาทอดขายเนี่ย
ผมก็เห็นคุณพ่อลำบากผมก็อยากจะมาช่วยคุณพ่อมาก
เรื่องของเรื่องเห็นน้องเขาอยู่ใกล้ชิดกับคุณพ่อตั้งแต่แรกเริ่มแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับคุณมอสช่วยสอนวิทยายุทธการทอดให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ

แม่คงจะซ้อมทอดเพื่อเตรียมตัวเป็นเศรษฐีลูกชิ้นแน่เลยล่ะครับป๊าอาม
ใครที่กำลังชมอยู่บอกเลยว่าใจแอ้นลูกชิ้นปลาเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนมากๆเลยล่ะครับเพราะเขาจัดเตรียมทั้งอุปกรณ์และวัตถุดิบไว้ให้เราทุกอย่างเรียบร้อย
หน้าที่ของเราเพียงแค่เอาลงทอดแบบนี้รอจนลูกชิ้นพองโตก็เสิร์ฟขายให้กับลูกค้าได้แล้วล่ะครับ
ลูกชิ้นปลาระเบิดนี่ที่เรียกว่าระเบิดเพราะว่าน้ำมันระเบิดใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ทางเหมือนผมคนกลัวเหรอครับผมไม่ได้ดูว่าจะกลัวเท่าไหร่เลยนะ

แหมเฮียป้องครับไม่ต้องหลบหลังเสาแบบนั้นก็ได้ครับลูกชิ้นเขาไม่ได้เจอระเบิดออกไปนอกกระทะ
ลงไปแล้วค่อยๆเขย่าครับผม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

เมื่อกี้ได้ชิมแล้วครับบอกเลยว่าไม่สงสัยว่าทำไมทุกสาขานี่ขายดีมากอย่างที่บอกครับว่าสินค้าดีมีคุณภาพทำเลดีครับยังไม่พอครับนี่ครับพี่น้องครับครับเฮ้ยสิ่งนี้คือนี่คือปีเสียครับปีเสียเป็นสัตว์มงคลครับคือจะปากใหญ่นะครับครับแล้วก็ไม่มีรูทวารนะครับก็คือเงินทองอะไรมาเทมาครับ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

ด้วยประสบการณ์ในการทำงานด้านการตลาดนำมาต่อยอดประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในธุรกิจของตนเองจากนั้นลงมือทำอย่างจริงจัง
ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่ก็ไม่เคยคิดย่อท้อแถมยังพัฒนาสินค้าของตัวเองให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
เพื่อเป็นทางเลือกของลูกค้าและผู้ที่สนใจแฟรนชาย
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไม

ถึงสร้างรายได้กว่าสองร้อยล้านบาทต่อเดือน

คิดแล้วต้องทำทำแล้วต้องพยายามทำให้สำเร็จครับ

ต้องบอกว่าภูมิใจนะที่มีวันนี้ได้ใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้ค่ะไม่ใช่แค่ความภูมิใจอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะวันนี้นะคะเรามีแฟนชายลูกชิ้นปลาใจแอ้นมาแจกค่ะ

มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ

มาแจกฟรีให้กับแฟนเศรษฐีป้ายแดงทั้งหมดสามท่านเลยครับ สาม

ผมก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับแคปหน้าจอตอนนี้เลยนะครับผม อ่า
แล้วก็เขียนเหตุผลสามข้อว่า
ทำไมคุณถึงอยากทำแฟนชายลูกชิ้นใจแอ้นนะครับผม

ขายได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเลยครับ
คุณผู้ชมคะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบถ่ายรูปหน้าจอพวกเราเลยนะคะ
แล้วก็ส่งสามเหตุผลโดนใจว่าทำไม
คุณถึงอยากได้แฟนชายลูกชิ้นปลาใจแอ้น

เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาใจแอนแบบนี้เลย

ที่มาให้โอกาสมอบอาชีพให้กับแฟนรายการของเรานะครับ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ